คุณผู้ชมฮะเราตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้นะครับ
เด็กหญิงวัยสิบสองท้องปริศนานะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นเด็กหญิงวัยสิบสองบอกว่าลุงแถวบ้านนี่แหละ
เป็นคนที่ข่มขืนจนทำให้ท้องทีนี้พอมีการคลอดทารกออกมา
แต่มาตรงกับพ่อของเธอเอง
ดังนั้นเลยมีคำถามว่าตกลงแล้วลุงแถวบ้านเป็นคนทำเธอท้อง
หรือพ่อแท้เป็นคนทำเธอท้องกันแน่

ตัวเด็กยืนยันนะว่าพ่อไม่เคยทำอะไรเธอ

แต่ลุงแถวบ้านทำอะไรเธอ

เข้าแจ้งความกล่าวหาลุงวัยห้าสิบเอ็ดปีในหมู่บ้าน

แต่ว่าลุงวัยห้าสิบเอ็ดปีคนนั้นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วครับ

ทีนี้ทำให้ครอบครัวของเด็กหญิงคนดังกล่าว
ได้ไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็ร้องขอหมอปลามือปราบสัมภเวษีเลยนะ

ซึ่งตำรวจก็เก็บตัวอย่างทั้งผู้ที่ถูกกล่าวหา

ซึ่งหมายถึงพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองด้วย
กระทั่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
เมื่อพบว่าไปตรงกับพ่อแท้ของเด็กหญิงวัยสิบสองเอง
ตำรวจก็จึงต้องรวบตัวเลยนะคุณนะ

พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
แต่จากการสอบถามเด็กหญิงบีเนี่ย
ยังคงยืนยันว่าพ่อแท้เธอไม่ได้เป็นคนข่มขืน

คือลุงวัย ห้าสิบเอ็ด ปี และเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เถียงนาใกล้กับที่ที่เธอเองเนี่ยไปเลี้ยง
วัวเอาวัวไปผูกแล้วลุงเนี่ยเรียกไปที่เถียงนานะครับทีนี้ฮะก็ต้องฟังฝั่งทางลุงวัยห้าสิบเอ็ดปีด้วย
ลุงคนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนหน้านี้
บอกว่าผมก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าที่ผ่านมาเนี่ย

และทุกวันที่ผ่านมาตลอดเวลาหลายปี
ผมก็ทรมานกับการถูกสังคมตราหน้าเหมือนกัน

ที่จะไม่ต้องตกเป็นจำเลยสังคมอีกแล้ว
เพราะชีวิตที่ผ่านมามันลำบากมากมานานนะฮะ
แต่ล่าสุดแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปี

พร้อมกับหลักทรัพย์ในการประกันตัวสามีแล้วนะ
โดยสารตั้งวงเงินประกันตัวสามีจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท
โดยมีความหวังว่าศาลจะให้ครอบครัวได้ประกันสามี
เพื่อออกไปสู้คดีพร้อมกับพิสูจน์ความจริงต่อไป
ว่าพ่อแท้ไม่ได้ทำลูกสาว
คือแม่บอกว่าเอาจริงนะแม่ก็เชื่อฟังลูก

เพราะว่าลูกไม่เคยบอกว่าพ่อทำไง
แล้วลูกบอกตลอดว่าลุงตั้มลุงตั้มทำ

แต่พอผลออกมาแบบนี้แม่ก็แปลกใจแล้วก็ตกใจเหมือนกัน

ส่วนทางด้านของรองภูมิกับการสอบสวน

ไม่เชื่อว่าพ่อแท้เป็นคนทำเด็ก
ผลการตรวจสารพันธุกรรมมันออกมา
เชื่อว่ามีการกระทำตามที่กล่าวหาจริง

ส่วนผลการสอบสวนก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะ
ในระหว่างนี้ถือว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ซึ่งสารยังไม่พิพากษานะ
ต้องหาหลักฐานมายืนยันด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของการสอบสวนเด็กเพิ่มเติมนั้น

จะได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ให้เข้ามาร่วมสอบสวนเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปี

สำหรับข้อหาที่ทางตำรวจแจ้งกับพ่อแท้ของเด็กก็คือ
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเด็กในการดูแลนะ

ตกลงว่าเด็กสิบสองท้องกับใครนะ